ที่วัดเดิมบางหรือวัดคงคารามในอำเภอเดิมบาง
นางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีจัดพิธีบวงสวง
ท้าเวสสุวรรณหน้าทองคำหนึ่งเดียวในเมืองไทยในวาระครบรอบหนึ่งปี
พร้อมกับบวงสวงเทวาภิเษกแผ่นชนวนเหรียญท้าวเวสสุวรรณ
หน้าทองคำรุ่นแรกรุ่นดวงเศรษฐี
โดยมีพระครูสุวรรณปุญญรักษ์เจ้าอาวาสวัดเดิมบางเจ้าคณะตำบลเดิมบางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ในพิธีมีการตั้งเครื่องบูชาสังเวยพลีกรรมตามประเพณีโบราณพร้อมนางรำร่ายรำเทพบันเทิงบวงสรวง
มีการจุดประทัดสีชมพูสองหมื่นนัดถวายปรากฏเลขหางประทัดชาวบ้านนำเสี่ยงดวง
สำหรับท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำจัดสร้างขึ้นเนื่องจากพระครูปลัดวชิริวนิมิตเห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าเปล่งปลั่งเป็นทองคำ
จึงนำนิมิตมาจัดสร้าง มีความเชื่อกันว่าหากได้มาบูชาเสมือนได้ลงณหน้าทองเพื่อเปิดโชค
มีผู้มากราบไหว้ขอพรสมหวังไปแล้วมากมาย